นี่คุณผู้ชมครับไปวิ่งกันดีกว่า
เห็นบอกว่าเจอช้างเผือกแล้วชอบวิ่งกันใช่ไหม

ผมพาไปวิ่งเพื่อสุขภาพดีกว่าคุณผู้ชมครับ
ที่จังหวัดสุรินทร์วิ่งเพื่อสุขภาพแถมได้บุญและได้เพื่อนด้วย

นี่เลยครับเตรียมปล่อยตัวออกมาแล้ว
งานนี้ครับมีทั้งเดินทั้งวิ่งทั้งปั่น
จะเดินหรือจะวิ่งจะปั่นได้หมดครับ

งานนี้ก็เป็นการหาเงินเพื่อสนับสนุน
หาทุนเพื่อจัดหาอุปกรณ์ทางการแพทย์สำหรับรถพยาบาลบ้างแล้วก็
สำหรับผู้ป่วยอุบัติเหตุฉุกเฉินของโรงพยาบาลค่ายวีรวัตโยธิน
สโมสรค่ายวีรวัตโยธินนะครับ

นี่ภายในงานเห็นไหมว่าโอ้โหหยุดเผาป่าเพื่อทุกคนครับ

คือจะบอกว่าเป็นนักประดาน้ำก็ไม่เชิง
เพราะมันเหมือนมีอะไรเป็นงวงออกมา

คือมาสร้างสีสันให้กับงานนี้
ลำโพงไงเป็นลำโพงเต้นไปด้วยวิ่งไปด้วยแล้วดูสิครับ

แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเขาก็มาสร้างสีสันเนี่ยคุณพี่คนนี้นะครับ

แล้วรางวัลที่เขามอบให้นะบอกเลยว่าทุกคนที่มากว่า สามพันห้าร้อย คนเนี่ยนะครับ
ได้รับรางวัลกันไปแทบจะทุกคนเพราะเขามีรางวัลให้กับคนที่มาร่วมกิจกรรมที่อายุน้อยที่สุด
อายุมากที่สุดก็ได้แล้วก็ผู้ที่มาร่วมกิจกรรมที่มีน้ำหนักมากที่สุดก็ได้ไปอีก
เยอะจริงคนที่มีกิจกรรมที่มาร่วมเดินทางเนี่ยนะครับที่เดินทางไกลที่สุดก็ได้ด้วย
ว่าแทบจะทุกคน รางวัลรางวัลเยอะมากนะคะ แล้วก็ชุดแฟน
ต้องได้อะถ้าไม่ให้นี่ดิฉันโกรธอะฉันจะให้เองเลย
คือพอมาวิ่งเนี่ยนะคุณพี่ท่านเนี่ย
วิ่งได้สัก สองสาม เก้าก็เป็นแบบนี้แล้วครับ

ไม่ใช่คือวิ่งได้สักสองสามเก้า
ผู้คนแถวนั้นเขาก็จะมาขอถ่ายรูป

อยากรู้เหมือนกันนะชุดนี้มันคือชุดอะไรคุณ
มันเป็นคล้ายกับชุดทหารจากในเกม
ชื่อดังเป็นเกมออนไลน์
ที่เขาฮิตเล่นกันเหล่าบรรดาวัยลงวัยรุ่น

อุปกรณ์แบบว่าอาวุธอะไรอย่างนี้เหรอหนังกะติ๊ก
น่าจะใช่คือเป็นอุปกรณ์ที่พอวิ่งจากตรงนี้เสร็จแล้วเขาก็จะไปเข้าป่าตั้งค่ายนอนอยู่ในนั้น

ก็ตลอดระยะทางที่เดินไปวิ่งไปเล่นไปประมาณสัก สามจุดห้า กิโลเมตรเนี่ยมันเป็นแบบวิ่งฟันรันไง

เขาก็บอกว่าแต่งแบบนี้มาเนี่ยมันมีไอเดียมาจากในเกมอย่างที่ผมบอกไป

เออมาวิ่งฟันลันคือวิ่งเอามันวิ่งเอาฮา

เพราะว่ากิจกรรมนี้มาออกกำลังกาย
สุขภาพและได้บุญด้วยไงเป็นธรรมดานะก็เกิดได้บุญได้กุศล